หวัดภูเก็ตหน่อยนะคะศึกเพื่อนรักเคลียร์ไม่จบจ้วงแทงเจ็บสาหัส
โอ้โห เพื่อนรัก ด้วย นัดกัน
นัดกันจะไปเคลียร์ไม่รู้เคลียร์อีกท่าไหน
อีกฝ่ายหนึ่งเอามีดออกมาจ้วงแทงเลยค่ะ

หูยัง ขู่อีกอะถ้าไปแจ้งความเดี๋ยวจะฆ่าเลย

เนี่ยค่ะคนเจ็บนี่เดินขากระเพกออกมาแบบนี้นี่เห็นไหม
แล้วก็ผู้ก่อเหตุเนี่ยขับรถตามนะคะแล้วมีเด็กซ้อนท้ายด้วยอะดอมพี่เบิร์ต

จุดเกิดเหตุก็คือบริเวณปากซอยทุ่งเจริญสอง
ในพื้นที่ตำบลวิชิตอำเภอเมืองภูเก็ต
คุณผู้ชมคลิปนี้แหละเห็นไหมนี่นี่กล้องอีกกล้องหนึ่ง
กล้องวงจรปิดรับมาแล้ว ขับตามค่ะขับตาม ดีนะไม่ไปจ้วงแทงต่อนั่นน่ะนี่ค่ะ
กู้ภัยให้การช่วยเหลือคนเจ็บชื่อว่ากิติศักดิ์มลิพันธ์อายุสามสิบเอ็ดปีนะคะ
สภาพเลือดอาบเลยอะโอ้โหนี่นี่นี่

ใช่มีรอยบาดแผลหลายจุดเลยนะคะแขนซ้ายขาซ้ายต้นขาซ้าย
หลายจุดเลยอะแล้วคือมีดเนี่ยมันไปตัดเส้นเลือดใหญ่อะ
กิติศักดิ์อาการสาหัสนะคะก็ต้องมีการประถมพยาบาลเบื้องต้น
โอ้โหน่ากลัวมากจากการสอบถามชาวบ้านบอกว่าตอนที่เกิดเหตุ

ก็เลยโทรตามเจ้าหน้าที่กู้ชีพแล้วก็ตำรวจ
ส่วนกิติศักดิ์บอกได้แต่เพียงว่าก่อนหน้านี้ไปตกลงปัญหาบางอย่าง
เพื่อนที่หน้าบ้านพักซึ่งห่างจากจุดเกิดเหตุไม่ไกล

ถูกคู่กรณีใช้มีดปลายแหลมจ้วงแทงจนได้รับบาดเจ็บสาหัสดังกล่าวนะคะ
ทีนี้จากการสอบถามรายละเอียดเชิงลึกเนี่ยรู้แล้วแหละว่าคนก่อเหตุเนี่ยคือใครนะคะ
ชื่อว่านายนิกอายุ สามสิบเอ็ด ปี
ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะออกหมายเรียกมาสอบปากคำนะ
ออกหมายเรียกสองครั้งถ้าไม่มาก็ต้องมีการออกหมายจับต่อไปนะคะ
รู้หลักแหล่งแล้วแหละก็นั่นแหละอยู่ในพื้นที่นั่นแหละ
โอ้โหเคลียร์อีท่าไหนเนี่ย
เคลียร์ด้วยมีดนี่จังหวะนี้เดินออกมา